กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับหัวใจของคนเป็นแม่นั้นยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย
ส่วนหัวใจของคนเป็นลูกก็พร้อมที่จะสู้
เพื่อหวังว่าสักวันจะได้มีโอกาสดูแลแม่ให้ดีที่สุด
ภาระของหนูทั้งหมดตกอยู่ที่แม่คนเดียวค่ะ
ทำทุกอย่างถ่ายไปแล้วเวลาทำทุกอย่าง
ก็รักลูก ฉันท

เขากินเองฉันคนให้เขาไม่ถือหรอก

ก็สงสารแกเหมือนกันสองคนเนี่ย

ทีนี้แม่ต้องดูแลหนูอีกอะหนูก็สงสารหนูขอโทษนะแม่ ที่หนูดูแลแม่ไม่ได้ วันนี้เป็นปกติก็จะอยากดูแลแม่ให้ดีที่สุดนะคะ
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของพี่วันดีจากจังหวัดสมุทรสาครกันครับ
แม่บุญช่วยสวัสดีครับพี่วันดี

พี่วันดีบอกว่าขอโทษนะพี่ยกมือไม่ได้ว่า

แม่ ขอกอดหน่อย
แม่เป็นแม่ที่ดีที่สุดในโลกเลยรู้ป่ะ

ผู้หญิงวัยแปดสิบหกยังต้องเป็นแม่ทำหน้าที่แม่โดยที่ไม่ขาดตกบกพร่องเลย

คน
กระทั่งน้ำตาของตัวเองยังไม่สามารถที่จะยกมือมาเช็ดขึ้นได้
ก่อนหน้านี้พี่วันดีช่วยเหลือตัวเองได้บ้างไหมครับ
พอหลังจากอายุสิบเอ็ดขวบเป็นต้นมาชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยโดยปริยาย

ไม่สามารถที่จะทานข้าวเองได้

มันปวดมันเจ็บตรงไหนมันชาตรงไหน
ไม่เก่งแล้วก็เก่งขี้เกียจเนี่ย

เห็นบอกว่าหมอแนะนำว่าให้ฉีดยาด้วย

ใช่แต่หนูไม่มีตังค์อะค่ะ

แต่ตอนนี้คงจะไม่ได้แล้วสองหมื่นนะคะ
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้อาการมันมันมากขึ้นไหมครับ

กินยาแล้วก็ร่างกายไม่ค่อยดีอะค่ะ
เห็นตอนนี้บอกว่ามีภาวะแทรกซ้อนด้วย

เป็นอะไรบ้างครับ ก็เป็นแผลนี่ค่ะแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นความดันขึ้นอีกด้วยค่ะ
แล้วแผลนี่รักษา แผลนี่รักษาสี่ปียังไม่หายเลยค่ะ
แผลมันเกิดจากอะไรพี่ คือหนังมันถลอกถลอกใช่ป่ะ
แล้วก็เลยเป็นแผลรักษายังไงก็ไม่หายอะค่ะ
บอกให้ล้างแผลไปเรื่อยค่ะ และใส่หมุดไว้อะค่ะ
มันเป็นรูอะค่ะ ค่ะรูค่ะ แผลเป็นรูเหรอคะ
แล้วก็เอาหมุดเนี่ยใส่ไว้เพื่ออุดรูตรงนั้น คือให้เนื้อหายให้เต็มเร็วอะครับ
แล้วขอโทษนะจะสังเกตนะครับคุณผู้ชมว่าแขนขาเนี่ย
บวมไปหมดเลยขาก็บวมนะแม่ มันบวมอย่างนี้มานานแค่ไหนอะคะ ขาบวมค่ะ
มาประมาณสัก ปีหนึ่งกว่าๆแล้วค่ะ
คือกินยาเยอะแล้วก็บวม

ไม่กินจะทรมานมากที่สุดเลย
เจ็บปวดมันเหยียบไม่ออกอะค่ะ
มันไม่มีทางที่เพราะว่ามันต้องใช้ตัวเงินในการรักษาด้วย
ใช้เงินอย่างเดียวค่ะไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
แล้วตอนนี้รายได้หลักของครอบครัวมาจากไหน
คือจะขายลอตเตอรี่ค่ะ
ทีนี้ว่าเราไม่ได้ขายทุกงวดแล้วรถมันเสียขายไม่ได้ค่ะ

ห่วงแม่ก็แม่แก่
ไปทำอะไรก็ไม่ได้แม่แก
เพนก็หิ้วน้ำหิ้วท่ามาโดยตลอด
อันนั้นเป็นน้ำอะไรป้าที่ดูน้ น้ำดื่ม น้ำที่ว่า ไป

แล้วก็ซื้อกับข้าวมาให้เขาเรื่อย

ในความโชคร้ายของครอบครัวนะครับ
ฟ้าก็ส่งให้ผู้ชายคนนี้เข้ามา

ผู้ชายคนนี้มาเติมเต็มให้บ้านหลังนี้

อะไรที่เขาทำได้เขาช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง

ที่เป็นโรคประจำตัวอย่างนี้ครับเคยท้อไหมลุง

จากเกาหลีดีอะค่ะ

เห็นบอกมีรถอยู่คันนึงนะลุงชัย

แล้วก็ใช้คันนี้มาใช้มากี่ปีแล้วลุง
เห็นบอกว่าวันดีคืนดีเขาก็เกเร ค่ะไปดับกลางถนนเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปกันแล้ว
กลางถนนเลยเหรอ ใช่ค่ะนี่รถใหญ่ไม่มาเรา แล้ววันนั้นวันนั้นก็เบรก เบรกไม่อยู่เบรกแตกอะค่ะถ้ารถดีก็

ไรวันนั้นนะขับไปดีๆรถข้าง

ไม่ยอม แล้วก็ไม่ชน ใจใจหายหมดเลย
แพงกันแล้วก็หยุดได้ค่ะ ไปชนข้างฝากัน โอ้ไหมลงนะ
แล้วก็เลยหยุดเลยค่ะ โอ้ยตกใจ โอ้ นี่ตกใจ แบบนี้เลยเนี่ย ลุง ลุง ลุงขับรถชน กำแพง ลุงยังขำออก อีก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เออ โอ้ ตกใจกลางดาวกลางถนน เลย ตกใจ ที่สุดเลยโอ้ ย กลัวเหลือ เกินแต่โชคดีที่มันไม่มีรถขับตามมา
ไหม ลุงแล้ววันนั้นคืออาการรถมันไม่ได้มี ถูกค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ไม่มีไม่มี
วันดีลอตเตอรี่ยังขายอยู่ไหม ขายอยู่ค่ะแต่ว่ารถเสียตอนนี้ยังไม่ขาย เสียแล้วค่ะ ไปหลับตะวันคนก็เข็นแล้วไอ้ติดนะคะ รถเสียอีกแล้ว ส่วนใหญ่ขาย
ตรงไหนครับ ขายตลาดนัดหนองแล้วไข่ค่ะ
ตลาดนัดหนองนกไข่นะคะ

แล้วก็ตลาดนัดวัดคลองตันค่ะ เชิญพูดเองเลยครับ แล้วก็ตลาดนัดวัดคลองตันค่ะ วันพฤหัสและวันอังคารและวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะ ครับ พี่วันดี เคยนึกท้อกับโชค

ไม่ท้อค่ะ ไม่ท้อค่ะ ต่อสู้ได้
ค่ะ อะไรเป็นกำลังใจให้พี่วันดีไม่ท้อ แม่ค่ะ แล้วก็พี่ทองชัยค่ะ ถ้าวันนี้นะครับ

ค่ะไม่ได้เลยค่ะ
นี้ได้ฟังเรื่องราวแล้วนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มานะครับ
แล้วก็ขอให้โชคดีกับการตอบโจทย์คำถามด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับความพิการไม่ใช่ข้ออ้างที่จะทำให้เราหยุดสู้
ช่วงหน้าครับเรามาร่วมสู้และเอาใจช่วยครอบครัวของพี่วันดีจากจังหวัดสมุทรสาครกันนะครับ
กับการพิชิตคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ถ้าข้อสี่นี้สามารถตอบได้หรือถูกนะครับ
นั่นหมายความว่าหนึ่งแสนบาทนั้นทะลุขึ้นไปถึงหนึ่งล้านบาทเลยทันทีนะครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
จากจำนวนพี่น้องสิบสองคนพุ่มพวงเป็นลูกคนที่เท่าไหร่

ถูกล้าน